ไปนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะกับนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้
ราชินีรถแห่น้องใบปอรัตยาค่ะ
เป็นเรื่องราวน่าขนลุกเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเลยนะคะ
ว่าภาพนี้เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะคะ
น้องใบปอรัตยาเจ้าของฉายาราชินีรถแห่
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าระหว่างที่เธอเดินทางไปเตรียมตัวร้องเพลงคอนเสิร์ต

น้องก็ได้ไปไหว้องค์ปู่อนันตนาคาธิบดี
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขง
ไหว้เสร็จก็มีการถ่ายภาพเก็บไว้

ปรากฏว่าพอกลับมาเปิดดูภาพ
กลับเห็นว่าดวงไฟเนี่ยมีสีฟ้าเนี่ย
วงสีแดงที่เราวงไว้เนี่ยค่ะคือดวงไฟสีฟ้า

น้องเล่าเอาไว้ในแคปชั่นนะคะว่า
ดวงไฟสีฟ้าที่เห็นนี้มาปรากฏอยู่แทบทุกภาพที่น้องถ่ายเลย
แล้วก็ย้ำว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ในภาพนี้มีแฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาสาธุกันใหญ่เลย
หลายคนก็ถือโอกาสอวยพรให้น้องใบปอมีงานเยอะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเห็นแบบนี้ก็รีบติดต่อไปหาน้องใบปอนะคะ
น้องเนี่ยยืนยันว่าตอนถ่ายไม่เห็นดวงไฟจริง
พอมาเช็ครูปกลับเห็นดวงไฟติดมาหลายรูปเลย
ก่อนหน้านี้ตัวน้องเองก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพญานาคมาก่อนนะคะ
แต่กลับมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นกับเธอบ่อยครั้ง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องใบปอนเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ส่วนตัวแล้วไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลยในตั้งแต่แรกนะคะ
ตั้งแต่แรกปอไม่ได้เชื่อเรื่องพญานาคเลย

แต่ทีนี้คือปอฝันเห็นพญานาคหลายครั้ง
ถ้ารวมกันเท่าที่จำความได้ก็น่าจะประมาณห้าครั้ง
แล้วในความฝันมันจะมีความฝันที่มาเกิดขึ้นจริงในชีวิต

เพื่อนก็เลยชักชวนไปลองไปไหว้ปู่ดูไหม
อะไรอย่างนี้ลองไปเข้าร่วมพิธีตรงนี้ไหม
หลังจากที่เราไป ก็มีเหตุการณ์ที่แปลกๆเกิดขึ้นกับเราหลายเหตุการณ์เหมือนกัน

แต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใช่